อังกฤษเนี่ยนะเป็นประเทศต้นแบบของระบอบประชาธิปไตย
ของเรานี่ก็ชี้ได้เหมือนกันนะฮะ
ว่าการลงประชามติเนี่ยมันจะผลเป็นยังไง
ซึ่งผมว่าผลก็คือคนไม่เชื่อ
แต่ว่าที่จะต้องมีนะครับเพราะว่า

ใช้อำนาจประชาชนตัดสินเท่านั้นเอง